สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นภาพความแปรปรวนสภาพอากาศที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
ในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ต้องเจอกับฝนตกหนักลมกระโชกแรงที่เห็นขาวๆนี่คือลูกเห็บที่ตกลงมาอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับ
ถึงแม้ว่าวันนี้ท้องฟ้าจะเริ่มเปิดอากาศจะเริ่มกลับมาร้อนเหมือนเดิมแล้วแต่ความแปรปรวนแบบนี้ยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับ

นี่คือภาพที่เราคำนวณสถานการณ์กลุ่มก้อนเมฆในเมืองไทยของเรา
วันสองวันนี้ครับกลุ่มก้อนเมฆบริเวณทางตอนบนเริ่มหายไป
บริเวณทางตอนล่างเมฆยังคงหนาตานะครับ
นั่นก็หมายความว่าวันสองวันนี้บริเวณทางตอนบนอุณหภูมินั้นก็จะเริ่มสูงขึ้น
แต่ว่าทางตอนล่างยังคงมีฝนอย่างต่อเนื่อง

ราฟิกนี้เป็นกราฟิกที่บอกแล้วว่าตอนนี้เอง
ปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองลมกระโชคแรง

นั่นก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมา
ตอนนี้ได้เคลื่อนที่ไปอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
แล้วก็บริเวณสปลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

บริเวณทางตอนบนลดลงนะครับมาดูเรื่องของอุณหภูมิแล้วก็ฝนกันบ้างนะครับ
นี่คือกราฟิกฝนนะครับจะสังเกตว่าวันนี้ตลอดทั้งวัน
ยังคงมีโอกาสเกิดฝนในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของประเทศไทย
บริเวณพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่องแต่ว่าพรุ่งนี้ครับ
จับตาเลยทีเดียวจะมีกลุ่มฝนอีกกลุ่มนึงเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่อีสานตอนล่างภาคตะวันออก
รวมถึงกลางตอนล่างในช่วงสายด้วย
หลังจากฟ้าเปิดฝนลดลงบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

วันนี้ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสสูงสุดบริเวณตอนกลางของประเทศไทย
พรุ่งนี้ในช่วงกลางวันนั้นอาจจะพุ่งไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียส

ช่วงหลังกลางสัปดาห์มวลอากาศเย็นจากทางตอนบนจะแผ่ลงมาอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับ
มาเจอกันแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศอีกครั้ง
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออกนะครับ
ในบริเวณดังกล่าวใครที่อยู่จุดดังกล่าวต้องเตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อนอีกรอบหนึ่ง
นี่คือในไทยครับส่วนต่างประเทศตอนนี้ที่ออสเตรเลีย
คงต้องเตรียมรับมือกันหนักเลยทีเดียวนะครับ

ทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องเข้าจู่โจมบริเวณทางฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือ
ซึ่งเป็นจุดที่พายุนั้นจะเคลื่อนตัวผ่านพอดี
ซึ่งตอนนี้เคลื่อนตัวด้วยความเร็วเจ็ดกิโลเมตรต่อวินาทีนะครับ
ความเร็วลมสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใครที่จะเดินทางบริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศด้วย
เพราะว่าคาดการณ์ว่าจะทำให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับ
นี่คือภาพรวมทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ